คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการล้างจานล้างหม้อแบบไม่ธรรมดา
เพราะว่าเพื่อนบ้านเอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเชียล
บอกว่าหนวกหูจังทำไมคุณป้า
ไม่ล้างจานล้างหม้อแบบธรรมดากับเขาบ้าง
เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเหตุผลของคุณป้าท่านนี้ทำไมต้องล้างจานล้างหม้อดังนะ

นี่แหละครับเป็นคลิปที่เพื่อนบ้านแอบถ่ายเอาไว้นะฮะ
ก่อนที่เพจชื่อดังจะนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ
และอธิบายว่ามีเพื่อนบ้านผิดชีวิตวุ่นวาย

ว่าคุณป้าท่านนี้โอ้โหเคาะหม้อเคาะอะไร

ที่ผ่านมาก็แจ้งตำรวจมาสามครั้งแล้ว

แจ้งอบตใช้พรบว่าด้วยสิ่งแวดล้อม
ทางกฎหมายก็ไม่จัดการสักที
แถมยังมาพูดท้าทายบอกว่าอ้าว
ถ้าหนวกหูนักก็ไปแจ้งกองปราบมาเลยนะครับ
แล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
พวกมึงทนได้ทนไปนี่ป้าเขาพูดแบบนี้นะครับ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็หมายถึงเพื่อนบ้านนี่แหละครับ
บอกว่าไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนมาช่วยพวกเราชาวบ้านได้

เป็นหมู่สามที่ตำบลบางตะไนที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ไปพบกับคนที่อยู่ในคลิปก็คือคุณป้านะครับ
เป็นคุณป้าสูงวัยอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
เธอก็ยืนยันว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้เคาะไอ้หม้ออะไรนั้นเป็นเวลานานๆนะครับ
เคาะเนี่ยมันมีเหตุผลนะฮะเพราะเวลาล้างจานล้างหม้อเสร็จนะครับ
ก็เคาะเหมือนเป็นสะบัดน้ำออกไปให้มัน สะเด็ดน้ำซะนะครับอ๋อ ค่ะ
เคาะกันสี่ห้าครั้งเท่านั้นเองวันหนึ่งล้างจานเนี่ยสองครั้ง
คือเช้าแปดโมงเช้าหรือเก้าโมงเช้า
แล้วก็ช่วงเย็นล้างอีกทีคือสี่โมงห้าโมงเย็นนะฮะ
ก็ทำแบบนี้มาตลอด สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ
ซึ่งผู้ที่ถ่ายคลิปเธอไปลงในโซเชียลนั้น
จะย้ายมาอยู่ที่นี่สี่ปีมีปัญหากันมาก่อน
เนื่องจากไปร้องเรียนกับทางอบตนะครับ
ว่าบ้านของเธอสร้างและหลังคา
มันลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขา
ทางเธอเองก็ไม่อยากจะมีปัญหานะครับ

เพราะเรื่องราวปัญหาอะไรต่างนานา
ที่มันค้างคาใจกันมานานนี่แหละครับ
ก็ทำให้คนถ่ายคลิปหรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
เข้าใจว่าป้าอยากจะก่อกวน
หรืออยากจะหาเรื่องเคาะดังให้มันมีเรื่องซะ

ป้าก็แค่ต้องการให้หม้อมันเสด็จน้ำเท่านั้นเอง